พาไปดูสีสันที่โรงพยาบาลมหาสารคามค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อ่า
ทางรัฐบาลเองก็ออกมารณรงค์ท่านนายกก็นำออกกำลังกาย
ทุกวันพุธ ใช่นะคะที่โรงพยาบาลเขาก็มีเหมือนกัน
คราวนี้เนี่ยตั้งชื่อธีมว่า ที ยี่สิบหก เต้นหนีโรคนี เอ่ อ
น่ารักนะ ใช่ค่ะ และใส่ชุดแบบพร้อมผ่าตัด
แล้วคือหน้าตามีความสุขทุกคนเนี่ยอ่านะคะ
เพลงก็ได้อยู่นะคะ อ่า บ๊ายบายท้องฟ้า บ๊ายบายสายลม
คือถ้าจำไม่ผิดทียี่สิบหกมันอยู่ในภาพยนตร์

คือเป็นการล้อเลียนทียี่สิบห้าอีกทีนึง

เป็นภาพยนตร์ของคุณที่คุณแพนเค้กเล่น

ก็น่าจะสนุกสนานกันไปสร้างรอยยิ้ม

เป็นลีลาการเต้นอย่างสนุกสนานค่ะ
ในการออกกำลังกายของทีมแพทย์พยาบาล
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
สร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับคุณผู้ชมในเช้าวันนี้นะคะ
ภาพที่เห็นก็เป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอที่ทั่ว
จัดทำโดยคุณประวิทย์ฤทธิ์เจริญวัตถุค่ะ
นักเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลมหาสารคาม
เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนบุคลากรของโรงพยาบาล
มาร่วมกันออกกำลังกายขานรับนโยบายรัฐบาล

ลดความเครียดและเพิ่มพลังในการทำงานอีกด้วย

ตอนนี้ยอดคนชมคลิปนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน วิวแล้ว
แล้วก็มีคนกดไลค์นับหมื่นคนเลยทีเดียวค่ะ

เลยนะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะช่วยเพิ่มความสุข
ให้กับบุคลากรของโรงพยาบาล
ยังเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง
โดยผู้ป่วยและญาติก็สามารถร่วมออกกำลังกายได้